คุณผู้ชมเมื่อวานนี้หลายพื้นที่ค่ะโดนอิทธิฤทธิ์โดนฤทธิเดชของพายุฤดูร้อน
ในกรุงเทพก็เช่นเดียวกันช่วงบ่ายเนี่ยฝนก็มาลมก็แรงนะคะ
หลายพื้นที่ฝนตกสิ่งที่ตามมาถนนลื่นคนที่ใช้รถใช้ถนนค่ะ
ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุหลักเลยคือที่ราชพฤกษ์ต้องใช้คำว่าวีนาสันตโร
เพราะทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ชนกันนับสิบคันเลยไปดูกันหน่อยนะคะ
ถนนมันลื่น รถชนกันเยอะมาก มากๆเลยตอนเนี้ย ข้างหลังอีกเนี่ย อุ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยถนนมันลื่นมากอะ เออเดี๋ยวต้องมีข้างหลังอีกแน่เลยอะ
นี่แหละค่ะขอบคุณนะคะคุณพี่ที่ภาคให้ด้วยได้เห็นบรรยากาศเลย
จุดนี้คือบริเวณถนนราชพฤกษ์บริเวณทางแยกต่างระดับเพชรเกษม
คุณเห็นไหมทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์ชนแล้วชนอีกชนซ้ำชนซ้อน
ชนกันแบบนี้ค่ะนับไปนับมาคุณพี่ที่ภาคบอกว่าสักประมาณสิบคันได้
ทางผู้ใช้เฟซบุ๊คค่ะมีการนำคลิปนี้มาโพสต์
รถชนกันเยอะมากถนนลื่นนี่ไงถนนลื่นนะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเพิ่มคือความระมัดระวังนะคะ
ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้วก็คงไม่ต่างกันความเห็นค่ะ
ส่วนใหญ่บอกว่าน่าจะเกิดจากถนนลื่น ส่วนบางคนก็บอกว่า
น่าจะเป็นจากสภาพของ ยางรถยนต์ที่มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบหรือเปล่า
ดอกยางอะหายไหมเออทีนี้เนี่ยชาวเน็ตก็เลยเตือนว่า
ต้องตรวจสอบเรื่องของยางรถยนต์ให้พร้อมใช้งานมากกว่านี้
แล้วถ้าเกิดว่าถนนมันเปียกแปลว่าถนนมันลื่น
ยิ่งต้องใช้ความระมัดระวังให้มากขึ้น

ส่วนอีกหนึ่งจุดอันนี้จุดแรกผ่านไปแถวราชพฤกษ์
อีกหนึ่งจุดก็เกิดในกรุงเทพมหานครค่ะคุณนี่ไง
พอชหรือปอเช่ไม่แน่ใจเรียนไม่เคยมี
ก็เรียกไม่ถูกนะคะบางคนก็เรียกพอชบางคนก็เรียก
กรุงเทพมหานครจอดอยู่แบบนี้ค่ะด้านหน้าคุณเห็นไหมพังยับ
กันชนก็หลุดด้วยไฟหน้าก็แตก
ชิ้นส่วนกระจัดและกระจายเกลือนถนนไปหมดเลยค่ะ
เสาไฟฟ้าอยู่ดีไหมเสาไฟฟ้าอยู่ดีมีสุขไหม
หักค่ะคุณหักโค้นลงมาก็เลยคาดว่าพอเช่คันนี้
น่าจะไปชนกับเสาไฟฟ้าแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุ
คนขับเป็นยังไงบ้างไปเยี่ยมอาการหน่อย
คนอยู่ในรถสองคนคนแรกคือนายพงพัฒน์วัฒนศรีอายุสามสิบสองปี
คนนี้เป็นคนขับส่วนคนที่เป็นผู้โดยสารนั่งข้าง
ตามมาด้วยกันก็คือนางสาวจิตวดีกิจประยูนอายุสี่สิบสามปีนะคะ
เจ้าหน้าที่ตอนที่เกิดอุบัติเหตุเสร็จปุ๊บ
ก็ต้องเป็นห่วงชีวิตคนก่อนรีบนำตัวทั้งสองคน
ส่งโรงพยาบาลเนื่องจากว่าไม่มีคู่กรณีไง
เอาล่ะตำรวจเจ้าหน้าที่คาดว่าถนนน่าจะลื่น
แล้วรถน่าจะเสียหลักพอเสียหลักเสร็จปุ๊บ
ฟาดชนเข้ากับเสาไฟฟ้าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
แพงรถแรงไม่ได้ว่า จะรอดเสมอไป
ไม่ได้ว่าจะปลอดภัย เออไม่ได้ว่าจะปลอดภัยนะคะ
ถ้าคุณประมาทนี่แหละค่ะสภาพคงไม่ต่างกัน
พอเช่คันเท่าไหร่นะ โอ้ยไม่รู้เลยอะไม่เคยมี

แต่แต่น่าจะแบบเกือบหลักสิบไหม เออน่าจะสิบล้าน

ไม่ว่ารถกี่บาทก็ขับดีนะคะไม่ประมาทกันเนี่ยนะคะ